ตอนแรกโทรไปก็ได้ยินกันหมดค่ะพี่ห้าหกคนธรรมศาสตร์บอกว่ามีศพพ่อ ตอนแรกบอกมี มีไหม
พี่คนที่ทำดอกไม้อะค่ะคือเขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งความแล้วนะ แล้วเขาก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาบอกว่าอ่า
เขาว่าโทรถามลูกชายพ่อแล้วที่เป็นลูกเมียน้อยค่ะว่าพ่อยังอยู่ไหม คำตอบก็คือว่าพ่อยังอยู่พ่อไปหาปลากับแม่อยู่เขาพูดแบบนี้
ไม่รู้เรื่องเลย แต่ทางบ้านฝั่งเมียเก่าใครเป็นคนไปแจ้งอะไร?
อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ว่าจะต้องเข้าไปคุยหรือไปอธิบายอะไรให้ทางฝั่งนู้น
ไม่เลยครับให้ตำรวจเขาจัดการเอาเองเลย ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
เงินประกันหรือว่าตายหนีเมียเก่าอะไร ไม่ไม่มีไม่มี เพราะหนูก็ไม่มีตังค์ หนูจะเอาเงินที่ไหนจ่ายให้เขา ในเมื่อเขาทำกันแบบนี้หนูก็ต้องให้เขามารับ

ญาติทางฝั่งสามี อดีตสามีนะฮะหรือจะอดีตสามีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้กุเรื่อง ว่าอดีตสามีของเธอเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นลูกสาวเนี่ยบอกว่าพ่อของเธอเนี่ย ตายทิพย์ พอ มีเรื่องตายทิพย์ขึ้นมา เขาก็ไปจัดงานศพ ด้วยความแม้จะเลิกกันไปนานแล้วแต่เขาก็รักพ่อนะอยากทำงานศพให้กับพ่อ ค่าใช้จ่ายในงานศพเนี่ย

แน่นอนว่าเรื่องมันชุลมุนวุ่นวายแบบนี้ แง่มุมทางกฎหมายก็มีก็เลยต้องเชิญทนายเจมมาด้วย
เพื่อให้คำแนะนำแล้วก็ให้ข้อชี้แนะกันนะครับ
ทนายนิติธรแก้วโตนะครับหรือว่าทนายเจมส์นะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิหลายท่านทีเดียว
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทนาย เจมส์ครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับทนายเจมส์นั่งอยู่ตรงนั้น

คือ เรานั่งกันด้วยด้วยข้อจำกัดตรงพื้นที่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวทนายเจมส์จะให้ข้อชี้แนะเรื่องแง่มุมของกฎหมายนะครับ ยินดีครับ
ทางนี้ก่อนนะครับทางขวามือของผมนะครับน้องพลอยนะฮะ
น้องพลอยเสื้อสีส้มตรงนี้นะครับข้างข้างน้องพลอยนะฮะ
ก็คือคุณแอ้มนะฮะคุณแม่ของน้องพลอยนะครับ
คุณปรางนะครับนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับคุณปราง
คุณปรางก็คือคนที่มารับจัดงานศพ ใช่ครับ
ให้กับพ่อของน้องพลอยอดีตสามีของคุณแอม นะฮะ
ส่วนซ้ายมือของผม นี่คือคุณตั้มอ่าพี่ตั้ม
พี่ตั้มยังมีชีวิตอยู่นะ นี่นั่งอยู่ตรงนี้ ครับ
ที่บอกว่ารถพ่วงชนตายไปแล้ว พี่ตั้มบอกผมยังไม่ได้ตาย
นี่คือบอลอ่าบอลนี่คือเหลนใช่ไหมมีศักดิ์เป็นเหลนของคุณตั้ม ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพลอยนั่นแหละใช่ไหม ก็คือลูกสาวของคุณตั้ม
ถามว่าบอลมานั่งอยู่ตรงนี้ ด้วยเหตุผลอะไรยังไง
ผมต้องเชิญมาเพราะ พลอยบอกว่าบอลนี่แหละคือคนโทรมาบอก
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอาเส้นผมกับเล็บของพ่อเธอมาให้
จนเธอต้องได้จัดงานศพค่ะเดี๋ยวค่อยไล่กัน
คุณตั้มกับบอลรอแป๊บนะผมขอขอทางนี้ก่อนนะฮะ
นายเจมส์จะได้ฟังข้อมูลพร้อมกันด้วยนะครับ ครับผม
อ้าวพลอย พลอยคือคนที่ได้รับรู้เรื่องราวคนแรกเลย ค่ะ

กี่โมงจำได้ไหม สิบหกนาฬิกาค่ะ

คือมีโทรศัพท์ค่ะสายเข้าโทรมา
หนูก็ถามว่าหนูก็ฮัลโหลก็

หนูบอกว่าใครอะเขาบอกว่าบอลมันบอกกูบอล
หนูบอกมีอะไรมันก็บอกว่าพ่อมึงโดนรถชน
เขาบอกอย่างนี้ค่ะหนูก็ถามว่าชนที่ไหน
มันก็บอกว่าอ่าชนที่สี่แยกบ้านครัว
แถวบ้านหมอสระบุรี ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณตั้มพ่อของเราเนี่ย

บ้านร่อมอยู่ในเขตท่าเรืออายุทยา

กันก็ตั้งแต่พลอยยังแบบเบาะใช่ค่ะนั่นเท่ากับยี่สิบยี่สิบกว่า
ปีแล้วประมาณยี่สิบสองปีอ้าวบอลบอกพ่อถูก รถชนรถพ่วง
ชน ใช่ค่ะข้างหน้าคือรถพ่วงแล้วก็พ่อ รถพ่วงชนด้วย
ตรงกลางค่ะและข้างหลังก็คือรถพ่วงอีกคันหนึ่ง
ขับรถไป อ่าแล้วยังไงต่อ ใช่ค่ะ แล้วก็คือหนูก็ถามว่า
จริงไหมมันก็บอกว่าจริงจะล้อเล่นทำไมจะโกหกทำไมค่ะ
หนูก็บอกว่าแล้วมันก็บอกว่าจะไม่มาเหรอไม่มาดูพ่อ
เหรอหนูก็บอกว่าไม่มีรถไปเดี๋ยวหารถก่อนค่ะแล้วมันก็
บอกว่าไม่มาใช่ไหมหนูบอกเดี๋ยวหารถก่อนเดี๋ยวโทรกลับ
ไปแล้วก็วางสายค่ะแล้วหนูก็เลยบอกกับพี่หนูอะพาไป
หาพ่อหน่อยค่ะแล้วสักพักหนึ่งก็โทรมาอีกพอหนูบอก
พี่ก็พาไปหาพ่อหน่อยก็โทรมาอีกพ่อมึงอะเขาออก
จากรถแล้วนะตอนนี้อ่าค่ะกำลังพ่อออกจากรถอืมค่ะ
แล้วก็แบบว่าพอประมาณไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีอะค่ะก็ก็
บอกอีกพ่อมึงตายแล้วนะให้ไปที่โรงพยาบาลพระบาทเลย
เขากำลังจะส่งพระบาทค่ะหนูก็บอกว่าเดี๋ยวหารถก่อน
เดี๋ยวตามไปที่พระบาทอืมค่ะแล้วหนูก็เลยพาให้พี่
สาวหนูอะพาไปคือพี่ข้างบ้านเป็นญาติกันนะคะครับให้
พาไปที่โรงพยาบาลหนูก็ไปถามอ่าหลังเคาน์เตอร์ที่เป็นห้อง
บัตรถามว่าพี่คะขอถามหน่อยค่ะว่าอ่าชื่อวิรัตสิง
ทองอะค่ะที่ประสบอุบัติเหตุที่เขาส่งมาที่เนี่ยค่ะมี
ไหมเขาก็เลยบอกว่ารอสักครู่นะคะเขาก็ให้หนูยืนรอ
พอหนูพอถามปุ๊บเขาก็บอกว่ามีค่ะแต่ว่าออกไป
แล้วเขาส่งธรรมศาสตร์ไปแล้วค่ะตอนนี้ออกไปก่อนที่หนู
จะเข้าไปสิบห้านาที ใช่ ค่ะ ชื่อนี้นามสกุลนี้ ซึ่ง เหมือนของ
พ่อเราเลย เขาบอกว่ามีแต่ว่าไปธรรมศาสตร์ ใช่ค่ะ
เลิมพระเกียรติแล้วใช่ค่ะอ่าซึ่งตรงนี้เราไม่แน่ใจ
นะทนายเจมส์นะอาจจะเป็นชื่อซ้ำกันนามสกุลซ้ำกัน
ยังไงก็ได้ครับเราไม่ได้ดูอายุบัตรประชาชนวันเดือนปี
ถามชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็จะก็เช็คเช็คเขาก็บอกว่ามี
แต่ส่งธรรมศาสตร์แล้วหนูก็เลยบอกกับเดินออกมาหาพี่
เลยบอกว่ามีเขาบอกมีอ่าใช่ค่ะตอนนั้นบอกแม่หรือยังคือ
ตอนนั้นก็คือแบบโทรบอกแม่ค่ะโทรบอกแม่แล้วว่าเออมี
ชื่อพ่อนะพ่อตายจริงจริงนะอะไรแบบเนี้ยค่ะอะก็เอา
เป็นว่าไปธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ศพ ศพไปอ่าคือไป พระบาท
จากพระบาทเนี่ยศพไปนู่นแล้วค่ะแล้วเราไงต่อเรา
กลับบ้านหรือว่ายังไง อืม ก็คือกลับบ้านค่ะ กลับบ้านก็คือไปบอกแม่เหมือนเดิมว่าพ่อตายแล้วนะทำยังไงดีถามแบบนี้ค่ะ แล้วแม่ก็เลยบอกว่าให้โทรหาพี่ปางค่ะใช่ค่ะ อืม พี่ปรางก็คือคนที่ คุณปรางจะเป็นผู้ที่รับจัดงานศพต่างๆให้กับคนในพื้นที่เขาจะรู้กันดีว่าถ้าจะมีงานศพเนี่ยจะติดต่อคุณปรางอย่าง นี้ใช่ไหม เอางี้ผมขอ ค่ะค่ะ ใช่
ขอถามหน่อย คุณแอมฮะ คือพี่แอม ตั้งแต่เลิกกับ อ่า
คุณตั้มเข้าไปเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย เขาก็ไปมีภรรยา
ใหม่ใช่ไหมไปมีมีลูกมีครอบครัวใหม่ ก็รู้ก็รู้ว่า
เขามีใช่ไหม ทีนี้พอพอมีญาติฝั่งของอดีตสามี รู้
ทำไมเรา ไม่ ไม่ว่าเอ้ยทางฝั่งนู้นเขาจะจัดงานศพหรือเปล่า
ญาติฝั่งสามีเขาจะจัดงานศพกันเองทำไมเราถึงแบบ
ไปติดต่อทางร้านดอกไม้ร้านหีบศพอะไร
เขาจัดงานศพเลย ก็คือคือความไว้ใจบอลมันไง

มันมีรูปภาพถึงว่าเห็นแบบเป็นผ้าขาวห่อมาเลย
เหรอ ใช่ค่ะส่ง หนูก็เคยมั่นใจ

เป็นชุดมาเลยพี่ สีแดงเสื้อสีแดง เสื้อบอล โปรไฟล์ จำได้
ทึกรูปทันอย่างเดียวค่ะตอนนั้นบันทึกรูปปุ๊บพอหนูจะเข้าไปดู
ดูอ่าดูอีกหลายหลายรูปอะค่ะคือเซซ่า
มันขึ้นมาหมดอายุเลย ใช่ใช่ค่ะ รูปนี้เลยค่ะ ใช่ นี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เลย เลยเหลือแต่รูป ใช่
เหลือแต่รูป แต่โปรไฟล์ของคนที่ส่งมาไม่เหลือแล้ว ก็คือ
มันเข้าเฟสไม่ได้ค่ะมันเข้าไม่ได้แล้วใช่อ่าเอาไม่เป็น
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือระหว่างทางที่คุยกับ
บอลตลอดเนี่ย พลอยบอกได้คุยกับป้าออนอีกเหรอ ป้า ใช่ค่ะ
ออนคือใคร คือน่ะพี่สาวของพ่อ พี่สาวของคุณตั้ม คุยทาง ครับ
โทรศัพท์ สลับไปสลับมาแต่เป็นเบอร์เดียวกัน ระหว่าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอลกับป้าออนค่ะป้าออนบอกว่าไงป้าป้อนบอกว่าพลอยนี่
ป้าออนนะเขาบอกหนูแบบนี้เขาบอกว่าตอนนี้ศพพ่ออยู่ธรรมศาสตร์แล้ว
แล้วคือพรุ่งนี้บ่ายสองโมงอะค่ะเขาให้หนูกับแม่เตรียม
เอกสารที่จะเอาศพพ่อออกเขาว่านัดเก้าโมงเช้าค่ะไปเจอ
กันที่วัดโคกงามคือตอนแรกอะจะจัดศพพ่อที่วัดโคกงาม
อืมที่คุยกับเขาอะนะคะค่ะแล้วเขาบอกว่าเก้าโมงเช้าไปเจอ
ตายค่ะที่โรงพยาบาลออกให้อะอ่าที่ตำรวจหรืออะไรนั่นแหละเอาไปให้
หนู คืออย่างงี้เดี๋ยวพอเดี๋ยวเรื่องเยอะพี่ช่วยสรุปให้ คือทางทางพี่ ค่ะ
กับพลอยเนี่ยไม่มีเงินมีทองหรอกใช่ไหมพี่แอ้มทำ
เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ร้อยห้าสิบค่ะ วันนั้นมีเงินติดตัวกันเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาทแต่ที่ว่าไปจะจะไปหาคุณปรางเขาได้ให้จัด
งานศพเนี่ยพลอยบอกว่าป้าออนเนี่ยแจกแจงเลย เดี๋ยววันอาทิตย์
ให้เลย เดี๋ยวเขาให้หนึ่งล้านบาท ล้านห้าแล้วนะ มีเงินทำศพช่วย ค่ะ
เหลือค่าศพอะไรเนี่ยจากโรงงานบริษัทของพ่อที่พ่อทำงาน
อยู่ อีกสองแสนค่ะเป็นล้านเจ็ด มีเงินประกันชีวิตที่พ่อทำเอา
พ่อเขาแบ่งให้ลูกสองคนคือลูกกับภรรยาใหม่กับเราเนี่ย
ลูกกับภรรยาเก่าเนี่ยที่ยังไม่ได้หย่ากันมีทะเบียนสมรส
บวกล้านบวกสองแสนบวกสามแสน จะได้เงินตรงเนี้ย
ล้านบาท วันรุ่งขึ้นเดี๋ยวไปทำเอกสาร พอวันรุ่งขึ้น ค่ะ ค่ะ
มีนาคมวันอาทิตย์ ป้าออนโทรมาอีกเหรอ ก็คือวันวันใช่ค่ะ
ตอนเช้า ป้าออนค่ะ อันนี้เป็นบอลโทรหรือป้าออนโทร เบอร์เดิม
เบอร์เดิมเลยค่ะเช้าโทรมาค่ะ
เคยคุยกับป้าออน จำเสียงป้าออนได้

วันนั้นป้าออนบอกไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
ก็คือเขาบอกว่าศพพ่อบริจาคให้โรงพยาบาลไปแล้ว

บอกว่าให้หนูกับแม่น่ะบ่ายสองก็คือเวลาเดิมอะค่ะอ่าเตรียมเอกสารไปรับค่ะไปเอาเส้นผมกับเล็บ ก็คือประมาณยังไม่ถึงเลยค่ะบ่ายก็คือเตรียมตัวจะไปแล้วอะค่ะแต่คือก็ยังไม่เห็นเอกสารยังไม่เห็นอะไรเลยที่จะ แล้วถึงเวลาได้ไปเอาไหม

คือเขาผัดนัดเอาเอกสารมาให้ตลอดเวลาเลยค่ะ

เพราะเราเพราะเรามั่นใจว่าเราจะได้ค่า

ร่วมเกือบสองล้านตรงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจัดงานศพให้พ่อ อย่างนี้ใช่ไหม สมมุติถ้าเกิดไม่รู้ ใช่ค่ะใช่
เรื่องพวกเนี้ยจากป้าออนเนี่ยเราจะติดต่อจัดงานศพไหม คือตอนแรกที่หนูยังไม่รู้เรื่องอะค่ะคือหนูก็คุยกับคุยกับแม่แล้วว่าเออทางเขาอะทางป้าบอก

เพราะว่าย่าน่ะไม่ถูกกับพระที่วัดโคกงาม

แล้วเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องภรรยาปัจจุบันของพ่อเราเลยเหรอ

เขาไม่จัดงานศพให้กับสามีเขาเหรอ?

บอกว่าแฟนของพ่อไม่ยุ่ง

เราก็รู้ว่าจะได้ค่าใช้จ่ายเท่านี้เท่านี้เท่านี้

หนูเพิ่งมารู้ตอนที่หนูคุยกับพี่ปางแล้วว่าพ่อตาย

เราจัดงานศพให้พ่อเพราะคิดว่าเดี๋ยวจะได้เงินเท่านี้เท่านี้

ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะคือรู้รู้รู้ว่าพ่อตายปุ๊บก็โทรหาพี่ปาง
ปรึกษาพี่ปังว่ามันอย่างนี้อย่างนี้จะเอายังไง
แล้วพอคุยกันเสร็จยังไงกันเสร็จเคลียร์กันเสร็จแล้วอะค่ะ

วันรุ่งขึ้นเขาบอกเดี๋ยวให้เราไปรับเส้นผมกับเล็บ

เห็นบอกพอประมาณบ่ายสองค่ะบ่ายสองโมงขี่รถมาที่หน้าบ้าน
ตะโกนเรียกหนูบอลขี่รถมาหน้าบ้าน

ใช่ค่ะมาตะโกนเรียกหนูพลอยเอาผมตาหนูอยู่ในบ้านอะ
ตาหนูยังได้ยินเลยค่ะพี่ว่าเขามาเรียก
หนูก็เดินไปแล้วป้ายที่ชื่อที่ติดตรงอ่าไอ้ผ้าขาวที่มากับผมอะค่ะ

ใช่ค่ะหนูก็ถามว่าทำไมชื่อนิวัฒน์ก็บอกว่าพ่อเปลี่ยนชื่อค่ะ

นามสกุลเหมือนเดิมเปลี่ยนแต่ชื่ออืมค่ะแล้วเขาก็บอกว่าหนูก็ถามแล้วมีเอกสารไหม
เอกสารเปลี่ยนชื่อเพราะว่าหนูเปลี่ยนชื่อมาหนูไม่มีเอกสารเลย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเอามาให้

แต่ห่อผ้ามานิวัฒน์สิงห์ทอง ใช่ค่ะ

ยังชื่อวิรัตสิงห์ทองอยู่ไม่เคยเปลี่ยน

เราก็เลยได้เส้นผมกับเล็บมา

เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาจะได้ได้ไปข้างหน้าต่อ
พอถึงเย็นวันที่ห้ามีนาใช่ไหม นี่คือจัดงานศพคืนแรกใช่ไหมคุณปราง ของเขิงเอามาหมด สี่หมื่น ห้าพันห้าร้อย ใบเสร็จอยู่ไหนนะฮะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนเอามาให้ผมก็ได้ ค่ะ ใช่ครับ เตรียม เตรียมไว้หมดแล้วครับ ใช่ค่ะ

มีค่าดอกไม้ค่าหีบศพนะครับทุกผู้ชมครับ
ดอกไม้ม่านหลังหีบขนมเลี้ยงแขกซองพระกับข้าวเลี้ยงพระ
พวงมาลัยต่างนานา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
จัดงานศพคืนแรกวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคม

คุณปรางมาสะกิดลูกสาวของผู้ตาย ที่ในโรงมีเส้นผมกับเล็บ
บอกพลอย ทำไมญาติฝั่งฝั่งพ่อเขาไม่มาสักคนเลย
เพื่อนที่บริษัทโรงงานของพ่อมาคนเดียว ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกในบริษัทไม่เห็นมีการแจ้งอะไรเลย
วันรุ่งขึ้นเดิมเนี่ย ป้าออนที่โทรมาบอกให้ไปเคลียร์กับรถพ่วง
เขาจะจ่ายล้านหนึ่งใช่ที่สพพระบาทพระบาทที่เป็นท้องที่เกิดเหตุใช่ค่ะ
คุณปรางเลยบอกเอางี้ไปถามตำรวจก่อนเลยดีกว่า

ใช่ครับ วันรุ่งขึ้นก็เลยไปถามใช่ไหม

ไม่มีเลยครับเพราะว่าไม่มีเหตุอุบัติเหตุทั้งสพพระบาทแล้วสพบ้านหมอไม่มีเหตุเกิดขึ้น

ก็เลยกลับมาที่วัดก่อน

ใช่ก็คือคุยกันหลายคนนะครับคนที่อยู่ที่วัดทั้งหมดก็ทีมงานจัดดอกมงหน่อไม้ก็ยังอยู่
แล้วทำไงได้ได้โทรไปถามบอลกับป้าออนเขาไหมตามเบอร์โทรอะไร

เพราะฉะนั้นตอนนี้ คุณปรางก็เลยไปแจ้งความ
เพราะสรุปแล้วเพราะว่าเฮ้ยตกลงแล้วตายหรือไม่ตายแล้วจะมีเงินค่าต่างนานาที่ว่าพ่อ
จะได้หลังจากที่พ่อเสียชีวิตเราจะได้มาครอบครัวจะได้มาเนี่ยจะมาใช้ค่า
งานศพเขาไหม เลยแจ้งความพลอย เพราะถือว่าเป็นคนมาจ้างเราจัดงาน ครับ
ถูกต้องครับ พลอยค่ะทำยังไงทีเนี้ยยุ่งเลยคือหนูก็เลยบอกกับอ่าต้น
สายค่ะต้นสายคือหนูไปหาป้ามาป้าอีกคนป้าพินค่ะไปที่ไปที่บ้านเขาแต่ว่าไม่
เจอเขาเจอคนรู้จักเขาเขาเลยให้เบอร์มาก็เลยโทรหาเขาอะค่ะแล้วก็พอคุย
เสร็จปุ๊บก็กลับไปที่วัด พอได้เบอร์กลับไปที่วัดปุ๊บค่ะพี่ปังก็เลยบอกว่า
โทรตรงนั้นเลยโทรหาป้าอีกคนนึงใช่ค่ะซึ่งไม่ใช่ป้าออนใช่ค่ะเป็นพี่สาว
พ่อเหมือนกัน พี่สะพ้ายชื่ออะไร ป้าพิน ป้าพินว่ายังไง เป็นพี่สะพ้าย ป้าพินค่ะ ใช่ค่ะ
ก็โทรไปเขาก็บอกว่าจะถามอยู่พอดีเลยเรื่องพ่อมึงตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้มี
ข่าวกันแล้วว่าพ่อพ่อพลอยตาย ใช่ค่ะก็คือแม่ก็บอกว่าเขาแม่ก็จะถามเขา ค่ะแล้ว อืม
ว่ายังไงตกลงพ่อตายหรือไม่ตาย จะบอกหนูได้ไหมเขาแรกเขาก็ไม่ยอมบอกเขาก็บอกว่า เขาว่ายังไง
ก็ไม่รู้อะไรยังไงเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วสักพักหนึ่งพี่ปางก็เลยบอกว่าเขาเขาให้พวกหนูพูดว่าเขาจะแจ้งความเอาเรื่องหนูแล้วนะ สรุปป้าพินบอกว่าตายไหม
เขาก็เลยบอกว่าพ่อเขาโทรหาลูกพ่อแล้วพ่อไม่ตายพ่อไปหาปลากับแม่ ค่ะก็เลยถึงมารู้ว่าพ่อไม่ตาย อ้าว
ก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา เพราะว่านูนเขาก็ผู้เสียหายสูญเงินไปสี่หมื่นจ่ายไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ จ่ายไปบางส่วนแล้วค่ะ
บางส่วนแล้วใช่ไหมทางนี้ก็ถูกแจ้งความต้อง หาเงินมาใช้เขา มีเงินใช้เขาไหมเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มี
เมื่อวานห้าโมงเย็นใช่ ไหมครับตำรวจก็ ไปตาม ครับเขาโทรไปหาลูกพี่ให้ลูก ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาคุยด้วย เขาก็ต้องมาไล่ทางนี้แล้วว่าตกลงแล้วเนี่ยตายหรือไม่ตายหรือว่ารู้เรื่องไม่รู้เรื่องบอลเนี่ยไปกุเรื่องไปโกหกเขาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ให้กับ คุณตั้มตายทิพย์เขาเนี่ยคุณตั้มยังมีชีวิตอยู่นะ
ณขณะนี้สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ ก็คือค่าที่จัดงานหมดไปก่อนนะครับ
เท่าไหร่ฮะ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับเกือบห้าหมื่น
เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้รวมพวกค่าเครื่องฟงเครื่องไฟยังไม่ได้รวม
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ซึ่งเราไปแจ้งความไว้แล้วล่ะ ครับ ใช่ครับ
ที่เราต้องการเรียกเงินคืนคนที่เราแจ้งความก็คือคนที่จ้างเราแหละ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ก็คือพลอย เราต้องการเงินตรงนี้
ไม่รู้อะสองครอบครัวคุณจะยังไงไม่รู้ ใช่ครับ
แต่ต้องมีคนรับผิดชอบเงินตรงนี้ให้เรา ถูกต้องครับ
พลอยอะพลอยสิ่งที่ต้องการคืออะไรนะขณะนี้
คือหนูอยากให้เขารับผิดชอบให้ เขาคือใคร
ทั้งสองฝ่ายทางนู้นค่ะทางพ่อ กับทางบอล ทางพ่อ
พ่อกับบอล ป้าอ้อนอะ ใช่ค่ะ
ก็คืออยากให้เขาร่วมกันรับผิดชอบให้หนูอะค่ะ

เพราะตรงเนี้ยมันต้องมีคนรับผิดชอบถูก
จัดงานศพให้พ่อ อ่า ตำรวจกำลังไล่อยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าฟังทางนี้บ้างนะฮะ
คุณตั้มกับคุณบอลเอาทางคุณตั้มก่อนแล้วกันเนอะ
ครับคุณตั้มตกลง แหมก็นั่งอยู่ตรงนี้
มารู้เรื่องตอนไหนฮะเนี่ย ตอน ห้าโมงเย็นของวันเสาร์ครับ
ห้าโมงเย็นวันเสาร์ก็คือสี่มีนาคมอะเหรอ ครับครับ
เอ้ยวันที่ สี่มีนาคมคือวันที่ ได้สายจากบอลกับกับป้าออนเหรอ
ใช่ค่ะ วันนั้นคือได้รู้เรื่องยังไงครับ
รู้เรื่องจากหัวหน้างานครับหัวหน้างานโทรมา อืม
ว่า เขามีคนรายงานไปหาหัวหน้าว่า ตั้มอะตาย อืม ห้าโมง
ผมก็บอกอ้าว ผมก็อยู่บ้าน อ่าแล้วทำไมวันอาทิตย์วันจันทร์
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ว่าเขาไปไล่อะไรกันเอา ไม่ได้ไม่ได้โทรแจ้งลูกสาว
หรือว่าอดีตภรรยา ไม่ได้ไม่ได้ติดต่ออะไรเลยผมก็พอคุยกับลูกพี่เสร็จปุ๊บ
ผมก็ไม่ได้ติดใจแล้วอืมผมก็ปล่อยเลยจำเลยเลยอ๋อคือก็แสดงว่า
บอกว่า ลูกพี่ผมรู้ว่าผมยังอยู่ ผมก็ไม่มีปัญหาละจบ อืม
คือหัวหน้างานโทรมาเขาบอกตั้มเขาบอกคุณตายเราก็บอก
เรายังอยู่ครับเราก็เฉยเฉยก็คิดว่าครับก็รู้ว่าเหมือนว่า
เฟคนงเฟคนิวอะไรก็ว่ากันไปเราก็ไม่ได้ ลูกพี่รู้ว่าผมยังอยู่ก็แค่นั้น
ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายนู้นเขาจัดงานทรงงานศพไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตั้งแต่เลิกกันได้ติดต่ออะไรกันไหมฮะ ก็มีช่วงแรกแรกอยู่พักนึง
นานหรือยังแยกกัน นานแล้วครับตอนนั้นผมไปขอเขาหย่าอืม
แต่เขาไม่ยอมหย่าให้ แล้วผมก็เลย ไม่ได้ไปสูงสิงอะไรเลยตอนนี้
คือคือน้องพลอยลูกสาวเนี่ยของทั้งคู่เนี่ยของคุณแอ้มกับคุณตั้มเนี่ย
อายุยี่สิบสองปีก็เจอกันก็เท่ากับว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปี
ตอนที่คบหากัน ย้อนไปก็นู่นอะสองห้าสี่สองได้ใช่ไหม
ถ้าผมผมไล่ไล่ตามปีนะ อ่าแล้วก็พอแบร์บอกก็เลิกกันเลย ครับ
โดยที่ยังไม่ได้หย่าแต่ตอนนั้นจดทะเบียนสมรส ใช่ไหม ครับ
จนมามีภรรยาปัจจุบันมีลูกอีกหนึ่งคนใช่ไหมฮะ
เอาทีนี้เอาทางบอลก่อนทางคุณตั้มเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องหรอก
มีแค่เจ้านายโทรมาถามเขาก็บอกเขาไม่ตายเขาไม่ได้สนใจ
ก็ไปทำมาหากินเขาปกติ จนกระทั่งเมื่อวานเหรอที่ตำรวจมาหา ครับ
ที่เขาเมื่อวานเขาติดต่อไปทางลูกพี่อ่า
แล้วก็ผมไม่อยู่ผมไปหาปลา แล้วก็ลูกพี่เขาโทรมาหา ที่ที่บ้าน อืม
โทรศัพท์ผมไม่ได้ไปอืมลูกก็รับแล้วก็สักพักแล้วลูกก็โทรไปตามผม
อืมแต่ผมไม่ได้รับอืมเพราะมันอยู่ในรถโทรศัพท์ผมลงน้ำอยู่
ก็ กลับมา ช่วงเย็น ลูกก็บอกว่ามีตำรวจมา ว่า มาถามว่าพ่อตายแล้ว
รู้เปล่า ลูกบอกไม่รู้ อืม แล้วก็ ให้โทรหาลูกพี่ด่วน
ก็ลูกพี่เราก็ถามตั้งแต่วันอาทิตย์ อีกคนนึง อันนี้ลูกพี่อีกคนหนึ่งครับ
เมื่อวานวันจันทร์อีกคนนึงแสดงว่าเรื่องมันมันยังไม่จบ
ก็เลยมีคนโทรมาตาม ก็มีตำรวจเขาโทรไปหาลูกพี่
คือสรุปเมื่อวานตอนห้าโมงเย็นคุณตั้มก็เลยไปที่ที่โรงพักใช่ไหม
ครับเมื่อวานนี้ ท่าเรือครับ ครับ สพ สพท่าเรือ อ่า
ท้องที่ที่จัดงานศพใช่ไหมเพราะคุณปรางเนี่ยไปแจ้งความพลอยเอาไว้
เพื่อไปยืนยันว่าผมยังไม่ได้ตายครับอ่าและไม่ได้กุเรื่องครับ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืม บอล นี่เขาบอกเราเลยนี่แหละ ครับ
โทรมาแล้วก็เอาเส้นผมเอาเอาเล็บอะไรไปให้ด้วย
เอาเรื่องโทรก่อนโทรจริงหรือเปล่า ไม่จริงครับผมมีหลักฐานหมด
หลักฐานว่า ผมอยู่ในบ่อนไก่ตลอด ครับ มีพยานสิบคน สี่มีนาคมนะ
อยู่ถึงหกโมงเย็น ผมอยู่ในบ่อนไก่ครับ เอาอยู่แต่ก็โทรได้เนี่ย
อยู่กับไก่เลยดูไก่อยู่เลยผมไม่เคยโทรไม่ได้โทรแน่แน่
โทรแน่ครับ มีไหมเบอร์โทรเนี้ยนี่เราพยายามติดต่อไปยังเบอร์โทรที่ทางพลอย
เขาบอกว่าบอลกับป้าออนใช้เบอร์นี้โทรหาเขานะครับ เป็นศูนย์เก้าห้านะ
แต่ว่าตอนนี้โทรไม่ติดแล้วนะโทรไม่ติดแล้วถ้าเดี๋ยวพี่ขอให้ให้บอลดูหน่อย
ไม่ไม่เอ่ยออกกันแล้วกันเผื่อไปโดนเบอร์ของใครเข้ามีไหมเบอร์นี้ใช่เราไหม
ไม่ใช่ครับไม่เคยมีเลย ครับ ไม่รู้ครับ ไม่มีนะ ไม่รู้จักเบอร์นี้
ไม่เคยส่งครับ ดูได้เลย โปรไฟล์อะไรนะใส่เสื้อ สีแดงแดงใช่ไหม
อันนี้ เพื่อไก่ ไหนไหน พี่ขอดูโปรไฟล์ Facebook หน่อยสิ คือคือพลอยเนี่ยบอกว่า
รูปเดียว ใช่คือกำลังจะจะเซฟทั้งหมดอะค่ะแต่ได้แค่รูปเดียว
เพราะฉะนั้นจะไปไล่ย้อนหลังว่าใครส่งมาให้ฉันนะคนนั้นคนนี้มันก็เลยไม่มีหลักฐาน

แต่ยืนยันว่าคือคนนี้ รูปนี้เลยค่ะ

วันนั้นใส่เสื้ออะไรไปครับผมอยากจะรู้แค่นั้น
อันนี้เขาบอกโปรไฟล์เฟซบุ๊คที่ส่งไป
วันที่เอาผมไปให้อะอ่าแต่อันนี้

วันที่สี่มีนาคมพลอยยืนยันว่า
บอลโทรมาพร้อมกับป้าออนสลับสายด้วย

แต่บอลบอกผมอยู่ บ่อนไก่บ่อนไก่ทั้งวัน

ผมไม่ได้ยุ่งกับกันมาอ่าไม่ได้อ่า

ขี่มอเตอร์ไซค์เอาเส้นผมกับเล็บของพ่อ
ไปให้เขาที่ที่บ้านเขาใช่ไหม หน้าบ้านค่ะ

เดี๋ยวจะให้ตำรวจไปดูกล้องด้วย

วันที่ห้าค่ะ วันที่สี่ไม่ได้เจอกันเลย วันที่ห้า

วันที่ห้าผมก็ไปชุดไหล่

ที่เขาบอกว่าเอาเล็บกับเส้นผมพ่อไปให้

สีชมพู รถใช่ไหม รถก็พัง

เสื้อเป็นเสื้อสก๊อตแบบคนทำนาค่ะ

ใช่เลย ใช่ค่ะเสียงหนูก็จำได้แล้วค่ะ

บ่ายสองค่ะ บ่ายสองอยู่ที่ไหนตอนนั้น
บอลอยู่ที่ไหน บ่ายสองคุยกับเด็กอยู่ครับ

เรายืนยันว่าเราไม่ได้ไป อ่า ครับไม่ได้ไป

ยืนยันว่าไม่เคยไปแจ้ง

ครับไม่เคย เดี๋ยวเราจะต่อสาย

บอกว่าระหว่างที่คุยกับบอลก็คุยกับป้าออนด้วย
ใช่ค่ะ นะป้าออนก็บอกเรื่องราว

มันคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่รู้

ไม่รู้เหมือนกันนะครับงงไปหมด อืม

คือทางฝั่งเนี้ยงงอยู่ดีดีก็เป็นข่าว เนี่ย

ว่าเคยเอามาไหมเอาผมมาไหม

ป้าออน ป้าออนรู้จักน้องพลอยใช่ไหมฮะ

ลูกลูกสาวของน้องชาย

ตกลงป้าออนเคยโทรไปบอกพลอยเขาหรือเปล่าว่า

นี่โตมาไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะจ๊

พลอยใช้เสียงนี้ไหมป้าออนใช้เสียงนี้ไหม ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะเสียงนี้หนูจำได้

ป้าออนอันนี้อ่านี่พลอยอยู่ตรงนี้

อยพลอยทำไมหนูกุเรื่องแบบนี้ลูกป้า

หนูก็ไม่คงไม่จัดงานให้มันเกิดเรื่องขนาดนี้หรอก

หนูจะไปจัดงานดอกไม้ที่มันใหญ่โตขนาดนี้

จะโทรไปทำไมในเมื่อป้าไม่มีเบอร์หนูอะ

แต่คือก็ได้ยินเสียงบอกว่านี่ป้าออนนะ

ถ้าหนูไม่รู้ว่าเป็นป้าอย่างนี้
หนูก็คงไม่ไม่ทำอะไรแบบนี้แน่นอน

แหลได้เก่งจริงจริง

คิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยป้าออนมัน

ค่ะเพราะว่าไม่เคยยุ่ง
ไม่เคยเกี่ยวกับพวกคนนี้เลย
เจอหน้าก็ยังไม่เคยเจอเลย

แล้วไม่เคยติดต่อเบอร์ก็ไม่มี

ยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลย

แต่พี่แอ้มกับพลอย

โดยเฉพาะพลอยยืนยันเพราะเป็นคนรับโทรศัพท์เดินเรื่อง

คนที่จะเป็นใครก็ไม่รู้ที่โทรมาบอก

แต่คือหนูหนูมั่นใจคือว่ายังไงก็ต้องเรื่องใบหย่าแน่นอน

ใช่ค่ะคือเรื่องที่อยากจะหย่ากับแม่ค่ะ

ไปไปมามามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องใบหย่า

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะขอพักแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ครับคือยังไงซะความจริงมันก็ต้องมีเพียงหนึ่งเดียวนี่แหละทั้งสองฝั่ง
ยังยืนยันในข้อมูลของแต่ละฝั่ง

อยู่แล้วครับเพราะว่าในขั้นตอนของการ โกหกหลอกลวง
นะครับมันทำให้คนอื่นเขาเสียหาย
แล้วก็ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือเปล่าอันนี้

จะเข้าอะไรบ้างไปพรบคอมจะถึงไหม
เรื่องแรกเขาต้องไปพิสูจน์ก่อน
สิ่งที่พูดขึ้นมาเนี่ยมันใครเป็นคนโกหก
นะครับแล้วการโกหกตรงนี้จะพิสูจน์ยังไง
ขั้นตอนไม่ยากครับเขาจะเช็คจากเบอร์โทรศัพท์ก่อนที่เข้าโทรเข้ามา
เป็นเบอร์ของใครใครเป็นคนลงทะเบียน
และในขณะที่โทรนั้นเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นน่ะ
อยู่ที่ไหน นะครับอยู่ใกล้บริเวณของ
ของใครที่อ้างถิ่นที่อยู่นะครับแล้วก็เอ่อ
ที่สำคัญเลยดูดูที่ดูไม่ยากเลยคืออ่า
ที่น้องบอกว่าวันที่ห้าบ่ายสองเนี่ยมีรถมอไซค
ซึ่งน้องบอลใช่ไหมครับเป็นคนขับเอามาให้นะครับ
ก็ต้องไปไล่กล้องดูว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาในช่วงระยะเวลานั้นจริงหรือไม่
แม้ว่าหน้าบ้านของน้องจะไม่มีกล้องแต่เส้นทางมันดูได้ ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเขาก็ต้องไล่ดูจากบ้านของน้องไงว่า
จากเส้นทางบ้านของน้องเนี่ยนะมีมีกล้องวงจรปิดตรงไหนบ้างนะครับ
หรือว่าไอ้เบอร์มือถือที่พลอยบอกบอลกับป้าออนสลับคุยกันเนี่ย
ครับ บอลกับป้าออนบอกโอ้ยไม่ใช่เบอร์เขาเลยเนี่ย ใช่
มันก็เช็คไม่ยากว่าเบอร์มือถือนี้ชื่อใคร อ่าใครเป็นคนลงทะเบียน
ช่วงเวลาที่โทรเนี่ยอยู่ใกล้กับที่บอลบอกว่าอยู่ไหม
ถูกต้องครับ พอบอลบอกบอลอยู่บอลไกล
บอลคุยกับเด็กอยู่ป้าออนก็อยู่บ้านป้าออนครับ
หรือเบอร์มือถือนี้มันจะอยู่ตรงไหนยังไง ครับถูกต้องครับ
เพราะว่าในการใช้โทรศัพท์มือถือมันก็ต้องมีการอิงเสานะครับ
เสาสัญญาณนะฮะเพราะเบอร์ไหนอยู่ใกล้เบอร์ไหนเนี่ยมันรู้หมดนะครับ
เขาจะได้เงินคืนจากใครฮะเนี่ย ก็ต้องดูก่อนว่าใครเป็นคนโกหกนะฮะ
เพราะแต่เบื้องต้นเลยเนี่ยในการทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยนะครับน้องพลอยใช่ไหมครับ
เป็นคนว่าจ้างก็ต้องรับผิดชอบก่อนในส่วนของแพ่งนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคดีอาญาก็จะต้องเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องไปว่ากล่าวกัน
เอากับคนที่กระทำความผิดจริง อืมนะครับ โอ้ทางคุณแอม
เอายังไงดีคุณพลอย ก็คืออยากอยากให้เขารับผิดชอบ
เมื่อกี้บอกว่าคิดว่าเป็นไปเพราะเรื่องหย่ามันคืออะไรยังไง ก็คือว่า
พ่อน่ะเคยมาติดต่อแม่ค่ะเรื่องใบหย่ามาขอหย่าแต่ว่าแม่ไม่ยอมหย่า
อืม ใช่ค่ะเมื่อหกสี่ค่ะ ประมาณเมษาค่ะพ่อมาขอหย่ากับแม่ที่บ้าน
ค่ะแม่บอกว่าแม่ไม่อยากแล้วพ่อก็ถามแม่ว่าจะเก็บไว้ทำอะไร
ในเมื่อพ่อไม่มีมรดกอะไรแม่ก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยมันไม่มีหรอก
แต่ว่าตอนตายมันมีค่ะ มีอะไร คือก็แบบเหมือนแบบว่าเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ยในโรงงานนะคะ กรมธรรม์ประกันชีวิตสวัสดิการต่างนานา
คือคือที่แม่พูดเพราะว่าพ่อไม่เคยมาดูแลหนูเลยค่ะอืม
ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ยาก็ไม่ยา ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ยาคุณแอ้มต้องทำยังไงถึงจะให้ยา
ก็คือชดใช้มาถูกทั้งหมดยี่สิบกว่าปี ตั้งแต่ที่ไม่เคยเลี้ยงดูหนู
ไม่เคยจ่ายอะไรเลย เท่าไหร่ฮะ ล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสน จ้ะ
แต่เราไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาเพื่อจะให้สามีตายทิพย์แล้วก็ หนูไม่เคยกุ
แล้วหนู ไม่รู้ด้วย มีทะเบียนสมรสเอาไว้เราจะได้เอาไปเบิกประกันชีวิตอะไร รับสวัสดิการไม่มี เลยไม่
ไม่เคยคิดเลยเรื่องนี้มีเงินประกันหนูไม่รู้ด้วย
เพราะหนูไม่เคยติดต่อกับเขาเลย ใช่ ความจริงอะ จัดงานด้วยใจจริง
เขาจะไม่ดูแลเราแต่เขาเขาแจ้งมาว่าญาติฝั่งพ่อเขาไม่จัด
เดี๋ยวฝั่งเราจัดเองก็ได้อย่างเงี้หรอ ก็คือเขาให้ฝั่งหนูจัดเลย
เราก็เลยจัด อะเดี๋ยวผมขอถามหน่อยคุณตั้ม ใช่ค่ะ
เขาบอก เขาไม่หย่าถ้าจะหย่าต้องล้านห้านะ ผมไม่มีให้หรอก
ไม่มีให้ก็ไว้อย่างนี้ เอาไว้งั้นก็ไว้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอืมไม่หย่าก็ไม่หย่าแต่ไอ้เงินประกันน่ะ
ไม่มีชื่อไอ้พลอยแล้ว เพราะบริษัทเขาเปลี่ยนให้เปลี่ยนนโยบายว่า
ผู้รับผลประโยชน์ ก็เลยลงสองคนเป็นลูกชายกับ ภรรยาปัจจุบัน
ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสครับแต่เราเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ในประกันชีวิตแล้ว ครับ
แต่ถ้าจะให้หย่าด้วยด้วยเงินล้านห้าเนี่ยเราไม่มีไม่มีไม่มี
ทนายเจมส์ มันจะลักษณะยังไงอย่างเงี้ยต้องขออนุญาตถามแง่มุมกฎหมายแล้วล่ะ ครับ
ในแง่มุมของของ กรมธรรม์นะครับ ผู้ที่ทำประกันภัยเนี่ยนะครับประกันชีวิตใช่ไหมครับ ครับ ครับ
ประสงค์ที่จะมอบผลประโยชน์ตรงนี้นะครับให้กับใครก็เป็น จุดวัตถุประสงค์ของของผู้ทำเขา

หย่าไม่หย่าเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ว่าทางฝั่งเนี่ยมีสิทธิ์หย่า
ด้วยซ้ำเพราะฝั่งนู้นไปมีครอบครัวใหม่ ทางฝั่งนี้มีสิทธิ์หย่า อืม
แต่ทางฝั่งนู้นไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องหย่า
แล้วทางฝั่งนี้มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายไหม

ถ้าถ้าฟ้องหย่านะก็จะมีสิทธิ์ในการที่
ผู้ชายเนี่ยนะครับ ไปมีครอบครัวอื่นไปยกย่องหญิงอื่นเยี่ยงภรรยานะครับแล้วครับ อ่า
ถ้าสารพิพากษาว่าให้หย่ากันเนื่องจากเหตุ

ให้ฝ่ายสามีเนี่ยนะครับจ่ายค่าทดแทนให้กับภรรยาได้ อ่า
คือเรื่องเรื่องยาไม่ยามันก็เลื้อรังมานานยี่สิบกว่าปียัง

ตรงนี้เนี่ยเอาเป็นว่ามีคดีอยู่ครับ
ทางนี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ตำรวจเคลียร์อยู่ ถามอีกนิดนึงไปแจ้งเจ้าหน้าที่หรือยังว่า

เป็นผู้ดำเนินคดีดำเนินการตรงนี้อยู่นะครับ

ที่เหลือเรื่องในครอบครัวยังไงลองหา

เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้หมดเวลานะครับพบ
พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี